คลิปนี้สังเกตเห็นชัดเลย
คือรถมอเตอร์ไซค์กำลังจอดรอจะเลี้ยวขวา
แต่ทีนี้รถเก๋งที่ขับตามมา
ไม่เห็นหรืออย่างไรไม่ทราบได้
แล้วท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้เป็นยังไงเดี๋ยวดูคลิปกันค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้เลย
มอเตอร์ไซค์เนี่ยกำลังรออยู่นะ

ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจอดรอจะเลี้ยวขวา
รถเก่งที่ตามมาสีขาวนี่ผู้หญิงขับนะคะ

เมื่อกี้นี้เห็นร่างผู้ชายเนี่ยนะลอยขึ้นไปแล้วก็มากระแทกพื้น
ส่วนรถเก๋งคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไม่ได้หนีไปไหน
รีบลงมาดูอาการแล้วไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บพลเมือง
ก็มาช่วยเหลือกันค่ะพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
ซึ่งคาดว่าอาการน่าจะไม่เจ็บหนัก
เพราะว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สามารถลุกเดินได้

ไม่มีการแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันอะไร
เนื่องจากคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้เจ็บหนัก
ส่วนคนขับรถเก๋งผู้หญิงก็แสดงความรับผิดชอบ

พอคลิปนี้แชร์ไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ก็ถามแหละว่ามอเตอร์ไซค์ได้เปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่า
แล้วก็รถเก๋งเองขับมาทำไมมองไม่เห็นหรือ
เราเอาคลิปนี้มาให้ดูเพื่อเตือนสติกันนะคะ
ขับรถขับราต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ